อีกหนึ่งประเด็นต้องตามกันต่อเรื่องของกรมธรรม์ประกันชีวิต
ในกรณีอุบัติเหตุถึงขั้นกับเสียชีวิตของคุณแตงโม

ในกรมทันนั้นระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์คือน้องอิสเตอร์
ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณกระติกและเป็นลูกบุญธรรมของคุณตังโม
จริงแล้วเรื่องนี้หลายคนลืมหลายคนไม่ทราบ
คุณธัญญาเป็นคนโทรบอกคุณฮิปโปให้บอกคุณแม่ว่า
จริงแล้วคุณแตงโมเขามีกรมฐานอันนี้อยู่นะ

ใช่เพราะคุณแตงโมไปออกรายการซุปตาพาฟินของคุณธัญญา

แล้วในเทปนั้นเขามีการมอบกรมทันให้
เป็นกรมทันฟรีแหละเอาว่าง่ายที่มอบให้ในรายการ

นึกว่าเป็นคอนเทนต์กันที่ทำในรายการ

และคุณฮิปโปบอกว่าเรื่องนี้กติกก็รู้นะ
เพราะอะไรเพราะคุณกติกเซ็นเป็นพยานในกรมทันฉบับนี้

เพราะว่าลูกของคุณกติกมีชื่อเป็นผู้รับผลประโยชน์

เรื่องนี้คุณแม่คุณพันนิดาคุณแม่คุณแตงโมก็บอกว่า
เรื่องทุนประกันประกันอุบัติเหตุที่ทำไว้หนึ่งล้านบาทเนี่ย

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของข้อกฎหมายให้ทนายความตรวจสอบก่อน
ตอนนี้ลูกสาวของคุณกติกอายุเพิ่งจะหกขวบ
แตงโมจากการตรวจสอบแตงโมยังไม่ได้มีการไปจดทะเบียน
รับเป็นลูกบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่มีการเซ็นเอกสารใดทั้งสิ้น
ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นหลังจากแตงโมเสียชีวิต
ควรตกเป็นของทายาทหรือบุคคลในครอบครัว

นะครับนะฮะโดยยืนยันว่าจะเดินหน้ายื่นต่อสาร
เพื่อถอนสิทธิ์การรับผลประโยชน์ของลูกสาวของกติก

ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าเขาได้มอบอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่รู้ คุณแม่จะถอนคือตอนนี้
แพงให้เนี่ยเขาจะต้องบอกคุณแม่เพราะคุณแม่จะ

แต่คุณแม่เห็นเห็นสื่อคุณประธานในรายการเมื่อกี้นะ
กับคุณธัญญานะคะ อาจอาจจะ ค่ะ
คืออย่างที่หนูบอกอะมันไม่ได้เซ็นเป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้ยังไม่ได้เซ็นเป็นทางการ ถูกไหมคะมันก็ไม่มีสิทธิ์ ค่ะ
แง่ของกฎหมายการทำประกันนะคุณผู้ชมเอาไว้แบบนี้เลย
ไม่ว่าคุณแตงโมจะเซ็นเอกสารรับรองอีสเตอร์เป็นบุตรบุญธรรมหรือไม่เซ็นก็ตาม
แต่ถ้าในกรมทันคุณแตงโมระบุชื่อไว้ว่าน้องอิสเตอร์เป็นคนรับผลประโยชน์
มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น ก็คือเป็นตามความประสงค์ของคุณแตงโม
ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายอย่างถูกต้องนะเพราะว่าคนทำประกัน
ประสงค์จะให้ผู้รับผลประโยชน์เป็นคนนี้ก็ต้องเป็นไปตามนั้น
แต่ว่าไม่มีการระบุชื่ออันนี้ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
จะต้องตกเป็นของคนในครอบครัวเช่นคุณแม่หรือใดก็ตาม
อันนี้เป็นกระบวนตามตามกฎหมายแต่ทนายความบอกแบบนี้
ถ้ากระติกอยากจะเอาเงินตรงนี้มาคืนคุณแม่ ทำได้ ทำได้ อ่า ได้
โดยกระติกต้องไปขอใบมรณบัตรในการเสียชีวิตคุณแตงโมจากคุณแม่
ถ้าคุณแม่ยินยอมให้มาแล้วคุณกติกไปเดินเรื่องรับเงินอันนั้นออกมาหนึ่งล้านบาท
แล้วกระติกเอาไปคืนคุณแม่อันนี้สามารถทำได้
อยู่ที่ว่ากระติกจะทำหรือไม่ทำและอยู่ที่ว่าทางแม่อยากได้เงินก้อนนั้นคืนมาหรือไม่
ค่ะ เดี๋ยวเราดูนะคะ นะครับ นะฮะ